อยากไปที่จังหวัดตรังกันก่อนปิดคดีเรียบร้อยแล้วครับ

เพื่อนบ้านฆ่าโหดอดีตทหารผ่านศึกคือฟัน
จับจับ ไอ้ที่ว่าคอเกือบขาดอะ
แผล นะฮะปิดคดีเพราะว่าคนที่ก่อเหตุมอบตัวครับ อ๋อ

หงวนคือผู้ก่อเหตุนะฮะหงวนเอียดเกิดอายุห้าสิบสามปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ของอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
มอบตัวกับตำรวจภูทรห้วยยอดพร้อมกับของกลางของกลางคือมีดพระ
มีดพระที่ใช้ในการฆ่าลุงหมุนลุงหมุนทองนุ้ย
อายุหกสิบปีอดีตทหารผ่านศึก
แล้วลุงหมุนเนี่ยแกเป็นผู้พิการขาขาดนะ ขาซ้ายขาดเพราะว่าไปรบมา โอ้
ลบมาเจอสะเก็ดระเบิดและขาซ้ายขาดทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตไม่ค่อยจะสู้ดีอยู่แล้ว
ยังมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกถูกฆ่าพบเป็นศพอยู่ริมถนนสายสี่สอง
ห้วยยอดในเตาก็คือตำบลในเตาจังหวัดตรัง
ฟันจนบากหน้าฟันแผลแรกบากฮะบากก็คือจากปลายสายตาเนี่ยขยับไปถึงหู
สุดท้ายแล้วก็หงวนก็เดินทางมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริงแต่ขอใช้สิทธิ์
ไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเอาทำไมอะ
ได้เหรอได้ไงมีสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับ
ไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะเกรงว่า
ญาติของลุงเนี่ยญาติของลุงหมุนเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำร้ายร่างกาย
ก็ไม่ทำก็ไม่เป็นไรและทำไปทำไม
ทำไปเพราะแขนแต่ไม่ใช่เรื่องหมาแมวกัดกันแล้วนะฮะ
ทำไปเพราะแค้นก่อนหน้านั้นลุงหมุน
เหมือนเบิ้ลรถเอ้าไหนบอกขาขาดเขาใช้ขาเทียม
หมุนขับรถได้ใช้ชีวิตได้เกือบจะเป็นปกติทั่วไป
ลุงหมุนเนี่ยขับรถมาเหมือนเบิ้ลรถใส่หน้า
ตั้งใจจะไปคุยดีแต่พกมีดไปด้วยนะฮะ
แล้วพอเห็นหน้ามันไม่อยากคุยแล้วฟันเลย

นี่คือความอุกชะกันที่เกิดขึ้นสุดท้ายก็มามอบตัวฮะ
ชาวบ้านบอกลุงหมุนเนี่ยแกเป็นคนดีมากนะ
บุหรี่ไม่สูบเหล้าไม่สนเลย
ส่วนนายหงวนชาวบ้านเขารู้อีกว่านายหงวนเป็นคนขี้โมโหร้ายฮะ
โมโหร้ายและสุดท้ายแล้วจริง
จะบอกว่าไม่ใช่เรื่องหมาแมวจริงไม่ใช่
มีปัญหาเรื่องหมาแมวมาก่อนหน้านั้นแล้ว
เรื่องเบิ้ลรถเนี่ยน่าจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย

เคยเป็นเพื่อนรักกันตอนนี้กลายเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
ฆาตกรรมอำมหิตเกิดขึ้นที่จังหวัดตรัง